ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพ
มหานครก็หาเสียงกันร้อนแรงเหลือเกิน
วันนี้เราจะพาไปดูสองคนนี้ครับ

และคุณวิโรธลักษณะอดีศร

คุณกิติพัฒน์มีสุวรรณผู้สมัครสอกรเขตวังทองหลาง
เบอร์แปด ลงพื้นที่ย่านตลาดสะพานสองครับ
แล้วก็ตลาดตะวันรุ่งไปเจอพี่น้องประชาชน
มาให้กำลังใจครับแล้วฝากปัญหาของคนลาดพร้าว
ให้พลตำรวจเอกอัศวินช่วยแก้ไขให้
ถ้ากลับมารับตำแหน่งอีกนะ พลตำรวจเอกอัศวิน
ระบุว่าปัญหาหนักในย่านนี้นะฮะที่มีมาหลายสิบปีคือ
น้ำท่วมน้ำขังเพราะแถวนี้เนี่ยเป็นเขตชุมชน
ท่อระบายน้ำที่ฝังดินก็เป็นท่อเล็กทีนี้พอฝนตกเนี่ย
กว่าน้ำมันจะผ่านลงถนนใหญ่ได้เนี่ยมันฝ่าหลายชั้นฮะ
น้ำเลยท่วมง่ายท่านบอกนะครับที่ผ่านมาก็ทำไปพอสมควรแล้ว
แต่ยังไม่พอหากพี่น้องประชาชนไว้วางใจท่าน
ก็อยากให้เลือกคุณกิติพัฒน์ด้วยเพราะว่าบางยานะฮะ
คุณกิติพัฒน์นี่อีกชื่อหนึ่งบังยา
บางยาเป็นคนพื้นที่รู้ปัญหาทุกอย่างเป็นอย่างดี
ดังนั้นหากอัศวินเข้าวินพร้อมกับบางยา
ก็พร้อมจะสารต่องานในพื้นที่อย่างราบรื่น
และแก้ไขปัญหาตรงจุดอย่างแน่นอนครับ
ส่วนที่เขตจตุจักรนะคะวันนี้คุณวิโรธลักษณะอดีศร
ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งพักก้าวไกลกับคุณอภิวัฒน์
ด่านศรีชาญชัยผู้สมัครสอกรเขตจตุจักร
เบอร์สี่ก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่ย่านตลาดบางเขนแล้วก็จุดใกล้ค่ะ
บรรยากาศอย่างที่เห็นค่ะคึกคักเลยนะคะ
มีคนมาให้กำลังใจจำนวนมาก
คุณวิโรธบอกว่าเขตจตุจักรมีปัญหาใหญ่สองเรื่อง
คือประชาชนเข้าไม่ค่อยถึงระบบสาธารณสุข
แล้วก็ปัญหาเรื่องระบบการจัดเก็บขยะ
คุณวิโรธบอกว่ามีโปรเจกต์วัคซีนฟรี

เน้นให้บริการวัคซีนปอดอักเสบ

ส่วนเรื่องเก็บขยะก็จะปรับ

ไม่ใช่เอาใจนายทุนใหญ่อย่างห้างสรรพสินค้า
ทุกวันนี้เก็บวันละสองรอบค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณวิโรธก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค
ไปหาเสียงย่านบางซื่อลงพื้นที่พร้อมกับคุณพัทรพร

ผู้สมัครสอกเขตบางซื่อเบอร์สาม
ก็เน้นหาเสียงด้วยนโยบายสวัสดิการ

เช่นกลุ่มผู้สูงอายุจะเพิ่มเงินคนชราจาก สี่ร้อย เป็น หนึ่งพัน บาท
คุณวิโรธมั่นใจว่านโยบายเหล่านี้จะมัดใจประชาชนได้
เพราะว่าแก้ไขได้จริงทำได้จริงอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ แก้กฎหมายก็เป็นภารกิจของพรรคก้าวไกลอยู่แล้วอันนี้ซึ่งซึ่งซึ่งซึ่งตรงกัน อ่า

ใกล้ถึงวันเลือกตั้งผู้ว่าแล้วนะครับ
อยากจะเชิญชวนชาวกรุงเทพมหานคร

มาบอกมาเล่ามาร่วมแชร์ปัญหานะครับ
ช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวท่านเอง
แฮชแท็กนี้สำคัญมากนะครับ
จะได้ถึงฮะแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครนะครับ
ภาพนิ่งก็ได้วีดีโอก็ได้
มีข้อความประกอบด้วยจะแจ๋วเลยครับ